พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยห้า ปอนด์
เดิมพันเข็มขัดแชมป์กันระหว่าง

อัดกับศอกพิฆาตแดนใต้

มวยดี ดูฟรี ไม่มีการพนัน